สนับสนุนโดยบัตร บี เฟิร์ส Smart
รับบิทเชลซีจากธนาคารกรุงเทพ ยาแผนโบราณตรา
สำริด สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ ให้เยอะ มาแล้วมาแล้ว

อย่าลืมนะฮะส่งข้อความไลน์มานะฮะนี่หน้าจอนะ
นะครับแล้วก็แสดงความคิดเห็นนะครับประเด็นข่าวรายวันนะครับ
ถ้าเกิดว่าความคิดเห็นของคุณเนี่ยถูกใจของทางไทยรัฐเนี่ยนะครับ
ทุกวันที่ออกอากาศของรายการนั่นคือวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
ตั้งแต่วันที่ห้าจนถึงสามสิบมิถุนายนนี้นะครับ
ไลน์ไอดีนี่แหละให้กับผู้โชคดีภายในเจ็ดวัน
แล้วก็ส่งกันมาเยอะนะคะพวกเราข่าวใส่ไข่รออยู่ค่ะ

ถามตรงตีแสกหน้าไทยรัฐนิวโชว์ นะครับ นั่นแหละ
ส่งมาดิแต่กรรมการไม่ใช่เรา
ถูกต้องเอาถูกใจคนที่นี่แหละฮะ
ก็ถ้าเกิดไม่แน่นะส่งมาในรายการผมเนี่ยเรานั่งอ่านกันอยู่เนี่ยแหละ
เราจะโหวต เดี๋ยวเราจะบอกให้เราจะไปเดินไปบอกผู้บริหารเลย
พี่ครับขอสักหกสิบบาทให้น้องเขาได้ไหม
ร้อยคอยใช่ไหม

สรุปแล้วเนี่ย เขาคิดว่าน่าจะเป็นพ่อกับแม่ พ่อเลี้ยงกับแม่เด็ก นะครับ คืออย่างนี้นะฮะตอนนี้เนี่ยนะครับได้มีการแชร์ข่าวนะครับว่ารู้ตัวแล้วนะฮะเด็ก แม่จริงแม่ แท้
หญิงถูกฆ่าถ่วงน้ำในคลองสำรงย่านบางเสาทงเนี่ยจังหวัดสมุทรปราการนะครับ

พักอาศัยอยู่บ้านเช่ากับพ่อนะฮะ
แล้วก็พ่อเลี้ยงแล้วก็แม่นะครับ
มักจะถูกทำร้ายจากทั้งพ่อทั้งแม่

ถูกคนร้ายฆ่าทารุณแล้วก็มัดร่างถ่วงน้ำนะฮะ

ที่กลางคลองสำรงนะฮะ
ตัดกับคลองพุเท่าซอยทรัพย์แสง

ตำบลศรีษะจราเข้อำเภอบางสาวทง

พบศพเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ

เขาบอกว่าที่ห้องประชุมสพบางสาวทง

ทางตำรวจชุดสืบสวนเปิดเผยว่า

และไม่ใช่บาดแผลที่ทำให้เสียชีวิต ส่วนสาเหตุการเสีย
จากการขาดอาหารอากาศหายใจก่อนที่จะถูกห่วงน้ำนะ เนื่องจากในปอดเนี่ยไม่พบน้ำ ตายก่อนถูกถ่วง
ถูกต้องนะครับก็เรียกว่ายังไม่สามารถ
ระบุได้นะครับว่าขาดอากาศหายใจ

คุณต้องปิดเสียงโทรศัพท์นะฮะ
ผมกำลังอ่านข่าวอยู่

ขอความกรุณาความร่วมมือ

เป็นแบบว่าเป็นริงโทนโบราณ เป็นรายการสดนะครับคุณม้าครับ

เหยียบเหยียบให้มันจมดินไปเลยฮะไอ้หนุ่ม
เอาเลยเต็มที่เลย
โอ๊ยผิดไม่ได้เลยพลาดไม่ได้

เป็นนะฉันแค่หันไปดู

จริงแล้วศพของน้องเนี่ยนะครับในปอดเนี่ยไม่พบกับน้ำนะฮะ

น่าจะขาดอากาศหายใจแต่ว่าเนื่องจากสาเหตุใด

รวมถึงในกระเพาะอาหารนะครับไม่มีอาหารนะฮะส่วนร่องรอยเนี่ยว่าจะมีการถูกข่มขืนหรือเปล่า
ต้องรอผลตรวจประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ เนื่องจากศพนี่นะฮะมีสภาพเน่าเปื่อย
แล้วก็มีรายงานต่อนะครับว่าเจ้าหน้าที่สามารถตามจับกลุ่มนายอุวจรรย์ทัศน์สวรรค์
เป็นพ่อเลี้ยงของน้องอายุสามสิบสี่ปีรวมถึงนางสุภาพรนนทรานะฮะอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นบรรดาของเด็กผู้เคาะร้ายเนี่ยนะครับได้ที่อำเภอพระพุทธบาทนะครับจังหวัดสระบุรี
โดยพ่อเลี้ยงแล้วก็แม่เลี้ยงของเด็กเนี่ยนะฮะได้มีการให้การซัดทอดกันใหญ่เลย
ในเบื้องต้นเนี่ยนะฮะนายวัชรินเนี่ยซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงนะฮะให้การซัดทอดว่า
ภรรยาของตัวเองเนี่ยคือนางสาวสุภาพรทำร้ายร่างกายลูกสาว อายุสิบกว่าปีเนี่ยนะฮะหลายครั้ง นั่น
ด้วยวิธีใช้ไม้ไผ่ตีรวมถึงขั้นลงมือทำร้ายร่างกายโดยใช้มือตบขาเตะ
บางครั้งใช้ไม้เนี่ยฟาดที่ศีรษะหลายครั้งโดยตีแล้วก็ทำร้ายร่างกาย
ครั้งล่าสุดนะฮะเมื่อวันพุธที่เจ็ดมิถุนาซึ่งในวันต่อมาลูกสาวเนี่ยบอกว่าปวดหัวเหลือเกิน
แต่ก็ไม่ได้พาไปหาหมอจนกระทั่งเมื่อวันศุกร์ที่เก้า
นะครับตัวเองเนี่ยนะฮะพ่อเลี้ยงเนี่ยได้กลับมาที่ห้องเช่าก็พบว่าลูกสาวเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
หลังจากนั้นก็ได้โทรศัพท์ไปหาภรรยานะครับซึ่งหลังจากภรรยามาถึงห้องเช่าเนี่ย
ก็มานั่งดูศพนะฮะหลังจากนั้นก็เอาผ้าเนี่ยคลุมศพเอาไว้
แล้วก็ออกไปหาซื้อข้าวให้กับลูกสาวคนเล็กเพราะตัวเองเนี่ยมีลูกสาวคนเล็ก
อายุแค่สามขวบเอง อันนี้ลูกแท้ของพ่อเลี้ยงกับแม่คนนี้ อันนี้ลูกแท้
จนกระทั่งประมาณสักตีหนึ่งของวันเสาร์ที่สิบภรรยาก็เลยตัดสินใจ
ที่จะนำศพไปถ่วงน้ำด้วยกันโดยใช้ผ้านวมห่อศพ
ก่อนช่วยกันแบกศพไปทิ้งลงน้ำในคลองบริเวณท่าเรือเก่า
แล้วก็นำถุงกระสอบข้าวมาใส่ปูนแล้วก็ถ่วงให้จมน้ำลงไป
แต่ล่าสุดผู้สื่อข่าวก็บอกมีอีกกระแสหนึ่งอีกแล้วนะฮะ
บอกว่าจริงแล้วเนี่ยนะฮะพ่อเลี้ยงเองต่างหากที่เป็นคนทุบตีเด็กหญิงวัยสิบปี
แน่นิ่งไปนะครับก็เลยต้องเลยตามเลย
โดยรอเวลาปลอดคนนำศพเอาไปทิ้งที่จุดเกิดเหตุ
ส่วนมารดาของเด็กนั้นไม่ได้เป็นผู้ลงมือ
สาเหตุกันต่อว่า อะไรคือความจริงกันแน่แต่ที่แน่ๆสองคนนี้มีส่วนรู้เห็นร่วมกันแน่
นอน คือร่วมกันปิดบังซ่อนศพ แน่ๆ เออ คือคือพี่ม้ามองยังไงผมว่ามันวิปริตนะ ใช่ เด็กตัวแค่นี้มัน โหด ไม่ คือ ฉันอยากถาม คำหนึ่งนะ ผู้หญิงเนี่ยซึ่งเป็นแม่จริงๆของลูกตัวเอง ไม่มีความรักลูกตัวเองเลยเหรอหูเบามากเลยเพราะอะไรรู้ไหมจากการที่ฉันวิเคราะห์ได้นะจากการ อืม อ่าครับ ครับ อืมอืมนี่ไง
ที่ไปมีสามีใหม่ สามีใหม่ก็มีลูกด้วยกันเป็นลูกจริงๆของ เขาทั้งสองคนนึกออกมาดังนั้นเนี่ยมันเหมือนลูกชังเลยอะคือลูกติดแม่มันสามขวบอืมอืม
ลูกชัง พี่รู้ไหมจากข้อมูลอย่างนี้เนี่ยมันไม่ได้ชังลูกลูกเลี้ยงอย่างเดียวนะ ลูกสามกลุ่มเขาเองเนี่ยนะฮะ มันก็ตีจับขังเข้าบ้านแล้วออกไปทำงาน ก็ไม่ชอบ
แม่อย่างแม่เนี่ยลูกตัวเองถูกไหมฮะพ่อเลี้ยงตีก็ควรจะต้องห้ามปรามอะไรอย่างเงี้ยเนอะ แต่ไม่ ถ้าคุณบอกว่าเอก ไม่มีเลย
คือมีการทำร้ายลูกตัวเองซึ่งเป็นลูกของทั้งคู่ด้วยอันนี้ก็ ลูกเลี้ยงก็จะไป เหลือเหรอลูกเลี้ยงก็ไม่เหลือแล้วล่ะ เออ อ่า นี้นะคะ ข่าวที่เราตามกันมาตั้งแต่ตอนเช้านะคะ ไปดูเรื่องไฟไหม้ที่ตึกอพาร์ตเมนต์ที่ลอนดอนนะคุณผู้ชมคะ ตั้งแต่ตีหนึ่งอะ จนป่านนี้นะนะใช่ ใช่ ใช่ นะ อะ เดี๋ยวดูต่อไปนะครับ เออถ้าอย่างนั้นก็โอ เคละ เออเวร กรรม จริง อืม ครับ อืม
ของเราก็รุ่งสางของเราก็เช้ามืดค่ะ
ก็วันที่สิบสี่ก็วันนี้นะคะสำนักข่าวต่างประเทศก็รายงานว่า
มีเหตุการณ์เพลิงไหม้สะเทือนขวัญที่อังกฤษอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่เขาเจอเรื่องก่อการร้ายที่ไล่ฆ่าตามสะพานอะไรต่ออะไรนะฮะ
คราวนี้เป็นเรื่องไฟไหม้ค่ะเห็นภาพที่ข้างหลังนะครับ

ทางตะวันตกของกรุงลอนดอน
ก็เป็นเขตที่อยู่อาศัยรอบเป็นบ้านหลังนะ
ก็ กลางดึกของตอนที่เข้าสู่วันใหม่คนก็ยังหลับยังนอนอยู่นะคะ
เพราะว่าเป็นเวลาดึกของเขารุ่งสางของเรานะครับ
เวลาก็ห่างกันหกชั่วโมงย้อนหลังไปหกชั่วโมงนะฮะ
ก็เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนั้นใช้ถึงสองร้อยคน
และรถดับเพลิงถึงสี่สิบคันก็มากันหมดทั้งเขตเลย

แต่ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ข้างที่บริเวณนั้นบอกว่า
มีเสียงระเบิดจากบริเวณชั้นสองเนี่ยแล้วก็มีเศษของตึกพวกนี้
กระจกกระจกเนี่ยกระเด็นออกมาอย่างแรงมาก

เขาว่าอย่างนั้นแต่ก็ยังไม่มีใครรู้ตอนนี้ยังไม่มีใครรู้เลย
ไปอย่างรวดเร็วมากรวดเร็วอย่างที่ไม่มีใครนึกว่าจะเร็วขนาดนี้
แล้วที่น่ากลัวก็คือว่าคนที่หลับอยู่ตื่นขึ้นมาเนี่ยก็ลงมาไม่ได้ เพราะว่า อ่าเพราะจากชั้นสองก็ลงมาไม่ได้ใช่ฮะแล้วก็มี ไม่ได้สิ มันมาจากข้างล่าง
คนกระโดดลงมาด้วย และก็ยังมีแม่ที่อุ้มลูกแล้วก็ร้องเรียกคนช่วย แล้วก็ไม่สามารถจะขึ้นไป
เด็กคนนั้นเสียชีวิตไหม ที่ว่ามีเสียงร้องออกมาทางไทยรัฐ เขาลงใน อันไหนคะ ตอนนี้ไม่มีใครเจอ ไม่มีใครเจอ เขายังเข้าไปไม่ได้ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะถล่มหรือเปล่า เข้าไม่ได้
ขณะที่นายกเทศมนตรีของลอนดอนนะในซาดิขานเนี่ยกล่าวถึงว่า
ตึกแกรนเฟลทาวเวอร์เนี่ยเป็นเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งใหญ่
และควันที่เกิดขึ้นนะครับปกคลุมท้องฟ้าในลอนดอนเป็นบริเวณกว้างมาก
นี่คือบ้านเป็นหลังคือบริเวณที่อยู่อาศัยแล้วก็ รถไฟใต้ดินเนี่ย
ก็ต้องหยุด อยู่อยู่ทางตะวันตกของลอนดอนค่ะตะวันตกทางตะวันตกของ อยู่ที่ไหนแลงคาสเตอร์อยู่ที่ไหน
ข่าวแจ้งว่าประชาชนที่พักในแถวนั้นต้องแบบว่าอบพยพออกมาอย่างเร่งด่วน

ตอนนี้ที่เท่าที่ทราบนี่ก็เจ็บห้าสิบคนอันนี้คือเบื้องต้นเท่านั้นนะฮะ
ก็หลายชั่วโมงแล้วห้าสิบคนเนี่ยล่าสุดนี้ยังไม่บอกยังไม่มี
คนเจ็บเยอะมากแล้วก็ส่งเข้าส่งเข้าโรงพยาบาลตลอดเวลา
ตอนนี้ก็ข้อมูลนี้คือตึกนี้สร้างแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบ
นานมากค่ะซึ่งวิศวกรไทยนะคะก็ให้ความเห็นก็ไปถามไปถามคุณเปรมสุขอุปนะ

ท่านเป็นอุปนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย

เพราะว่ามันลามอย่างเร็วแล้วก็ไม่มีการสกัดเลย
ว่าภายในอาคารนี้จะมีวัสดุที่เป็นเชื้อเพลิงจำนวนมาก

แล้วก็น้ำเนี่ยคือระบบเนี่ยมันไม่ใช่ถ้าเป็นเมื่อก่อนระบบใหม่
มันจะสปิงเกิลแล้วมันจะเทลงมาเลยใช่ไหม
แต่อันนี้เหมือนไม่มีหรือไม่ก็ต้องอ่อนมาก
และทีมวิศวกรอังกฤษเนี่ยก็ยังไม่สามารถจะตรวจสอบได้

แล้วก็คนเห็นที่บอกว่าแม่อุ้มลูกอยู่

หนักมากพี่นี่ตั้งแต่ตั้งแต่ตีตีหนึ่งของเขาเนี่ยมันแบบ
ประมาณของเราก็น่าจะ สิบสอง ชั่วโมงแล้วไม่ใช่
เท่ากับของเราเนี่ยหกโมงเช้า ใช่ก็ตอนนี้ก็หกโมงเย็นแล้ว ใช่ไหม สิบสองชั่วโมง ค่ะ โอ้โห สิบสองชั่วโมง คือหนุ่มสงสารเสียงเสียง ดูดิ น่ากลัวมาก
เด็กที่เขาตะโกนมาเฮลเฮลนั่นน่ะ เออแบบน่ากลัวน่ากลัว แน่นอน

สามารถติดตามสถานการณ์ไฟไหม้ได้นะครับทางหน้าจอไทยรัฐทีวีนะครับ
เรื่อยจะมีการสาภาพมาให้ดูด้วย
เป็นสดเลยนะฮะว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนะครับก็ดูไปเรื่อย
มาดูภูมิอากาศบ้านเราบ้างก็แล้วกันเนอะ

เหนืออีสานกลางก็ยังเผชิญ

สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑล
ซึ่งมีฝนตกเล็กน้อยนะฮะ
ส่วนคลื่นลมทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังปานกลางค่ะ

สอง เมตรก็เรียกว่าสูง

วันนี้นะฮะเวลาวันนี้วันที่สิบสี่ มิถุนายนใช่ไหมครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรอากาศ

ประเทศไทยเนี่ยคงมีฝนฟ้าขนองนะฮะ

แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคกลาง
สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบน
มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรเนี่ยนะคะ

ปกคลุมด้านตะวันออกประเทศอินเดีย
แล้วก็ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
พัดปกคลุมทะเลอันดามัน
ซึ่งเป็นตอนบนของประเทศไทยก็มีกำลังอ่อนลง
แล้วก็ยังมีหย่อนความกดอากาศต่ำปกคลุมประเทศจีนตอนใต้
ลักษณะเช่นนี้มันจะทำให้ประเทศไทยเนี่ย
ยังคงมีฝนฟ้าขนองขึ้นมาประทบกระทบกันพอดีไงฮะ
ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันเนี่ย
ต้องขอบอกว่ามีกำลังปานกลางคือก็ไม่ได้หนักหนามากเลย
นั้นก็ทราบเอา ไว้นะ แต่ก็ ยังมีฝน ถูกต้องแต่ก็เป็น ฝน ทางเหนือกับอีสาน คือทางเหนือเนี่ยเมื่อ

กรุงเทพกับปริมณฑลก็ปลาปลาย
คุณแองจี้ครับผมถามคุณนิดหนึ่งก่อนจะปิดเบรกนี้
คุณไปเขียนเลขอะไรมาเนี่ยหนึ่งเก้าหกศูนย์หกสี่เจ็ดเจ็ดเลยของคุณ

เมื่อกี้หนูนั่งดูนั่งดูในข่าวนี่แหละก็รวบรวมแบบ

เหรอฮะ คุณแองจี้ต้อง เป็นสถิติ

คะ เราจดชาวเลข
พี่หนุ่มไม่เคยเรียนชาวเลขเหรอคะ ไม่เคย หนึ่งเก้า
หกสี่นี่คุณโอ้โห คุณหนุ่มคะถ้าเขาเรียกไปอีกคุณไปนะคะ
ต้องให้นายสถานีไปนะคะ
ฉันไม่รู้เรื่องด้วยนะเพราะฉันแอนตี้
ในช่วงหน้าการกินทุเรียนที่ตอนที่ตอนนี้เนี่ยนะฮะพวกสาวกทุเรียนเนี่ยครองโลกมากครองประเทศมาก

แน่นอนมีเรื่องเกิดเรื่องใหญ่แล้วมีคนหนึ่งผมรู้จัก
กินทุเรียนมากเกินไปตอนคืนหลับไหลไปเลย
ตอนนี้เหรอปีนี้ป่ะ ไม่ปีก่อนนู้นนะฮะเดี๋ยวกลับ
มาครับ สนับสนุนโดย
S Play App ความบันเทิงครบรถทุกที่ทุกเวลา Beauty Buffet ร้านเครื่องสำ
คุ้มกว่า สองร้อยสี่สิบ สาขา เอามาใส่ไข่กันต่อนะครับ
ตอนนี้นะฮะสารอาญาเผยนะครับบอกว่ามีระเบียบการถ่ายภาพข่าวแล้วนะครับ

สารอาญาตอนนี้เขามีระเบียบเลยนะครับว่า

นี่สารอาญาเผย

ระเบียบการถ่ายภาพข่าวห้ามไลฟ์สดนะครับ

คลื่นพัฒนาการคุ้มครองสิทธิ์ทุกฝ่ายนะครับ
มีการป้องกันการเหยียดหยามจำเลย

โดนไต่โซ่ตัวหน้าเป็นอย่างนี้ ออกมาเสร็จปุ๊บบางทีคนนั้นเขาพ้นผิดออกมา ไม่ได้กันกอง

อันนี้ก็เป็นส่วนที่ถูกต้องเหมือนกันนะในมุมหนึ่ง

เนี่ยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะมีรายงานนะครับว่า
นายเจริญวิทย์เกื้อทิพย์นะฮะท่านเป็นรองอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญา

ความสุขให้ ใช่เราไม่ได้ใบ้หวย เรากำลังอ่านข่าวเรื่องศาลอยู่
คุณส่งมาอย่างนี้ให้ผมอ่านเดี๋ยวผมจะต้องมาอยู่ศาลนี้หรือเปล่า
ไม่เป็นไรฉันจะไม่ถ่ายรูปติดโซ่ตวน นะฮะ
คือตอนนี้เนี่ยนะครับได้มีการประชุมกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ซึ่งทางนายเจซิรินะฮะอังสุภานิชท่านเป็นผู้อำนวยการศาลอาญาเนี่ย
ได้มีการประชุมร่วมกับเจ้าหน้าที่ราชธรรม
รวมถึงสื่อมวลชนโทรทัศน์และหนังสือพิมพ์หลายสำนัก
โดยใช้เวลานานกว่าหนึ่งชั่วโมงคุณผู้ชมครับ
เพื่อสรุปแนวทางแล้วก็ข้อปฏิบัติในการถ่ายทำภาพข่าว
บริเวณห้องคุมขังสารอาญา

ไปถ่ายกันต่อไปนี้ไม่ได้นะ

ถ้าถ่ายในศาลต้องเบอร์หน้าอะไรอย่างนี้
คือคือเป็นกฎของเขาแล้วนะครับ

บริเวณหน้าสารอาญาจะอนุญาตให้ถ่ายภาพนิ่ง

แต่ในส่วนของบันลังห้องพิจารณาคดีเนี่ย

เป็นห้องขังอะ
ไปได้ เข้าไปได้ ห้องพักห้องพักขังอะ

ก็จะมีเป็นลูกกรงเขาจะอยู่ตรงนั้นกันนะครับ

นี้ถ้าหากผู้ต้องหาหรือจำเลยอนุญาต

ไม่สามารถถ่ายได้เพราะจะเป็นการละเมิดสิทธิ์เขา

สำหรับการถ่ายภาพผู้ต้องหาหรือจำเลยนั้น
กำหนดให้ถ่ายภาพนิ่งหรือถ่ายภาพเคลื่อนไหวได้

เพราะการถ่ายทำภาพข่าวไม่ใช่การประจานผู้ต้องหาหรือจำเลยลักษณะเอียดหยาม
เพราะการถ่ายทำภาพข่าวไม่ใช่การประจานผู้ต้องหาหรือจำเลยลักษณะเหยียดหยาม
และห้ามถ่ายภาพที่ติดเครื่องพัฒนาการ

และไม่ให้เห็นใบหน้าเจ้าหน้าที่รัชธรรม

ด้วยความจำเป็นก็อาจจะใช้วิธีเบลอภาพได้

ต้องเบลอนะฮะ ทั้งตำรวจด้วยไม่ใช่
ชี้ในการนำตัวผู้ต้องหามาฝากขังสารอนุญาตให้ถ่ายภาพช่วงผู้ต้องหาเดินได้
แต่ห้ามถ่ายภาพผู้ต้องหาขณะรายงานตัวกับเจ้าหน้าที่
บริเวณหน้าห้องเวรชี้และขอย้ำ
บริเวณห้องพิจารณาคดีห้ามไม่ให้สัมภาษณ์คู่ความ
หรือผู้ต้องขังในห้องพิจารณาโดยเด็ดขาด
รวมถึงห้ามทำการไลฟ์สดนะฮะบริเวณห้องควบคุมตัวแล้วก็ด้านหลังด้วย
นี่คือที่เราเห็นมาข่าวดังที่เราเห็นอย่างนี้มาตลอดเลยนะ

คือจริงแล้วเมื่อก่อนก็อาจจะมี

อาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้ ปล่อยอะคือปล่อยอะ
ข่าวช่องก็ยังต้องกลับมาที่สถานีก่อน

แต่ตอนนี้พวกเพจข่าวเขาสดจริง

ใช่แล้วลงเราก็ดูแบบว่าติดตามอย่างนี้ข่าวตอนจับ

เขาได้ด้วย ไลฟ์สดเบอร์ไม่ได้ เบอร์ไงล่ะ เบอร์ไง ก็อาจจะ นอกจากจะไลฟ์สด มีเทคนิคเบอร์ไง

ก็ได้ไลฟ์สดแล้วก็เอามือบังไว้อย่างนี้ บ้าเหรอ เอามือเอานิ้วเอานิ้วเข้าไปแปะ เอานิ้วเข้าไปแปะ หรือก็ ก็ถ่ายไปแต่แบบเบลอร์ อย่าถ่ายเลย
ถ่ายเบอร์ไม่เห็นแล้ว แต่ก็ดีอันนี้จริงๆแล้วสิทธิ์ยิ่งเด็กยิ่งอะไรเนี่ยยิ่งไม่ได้ใหญ่เลย
อันนั้นไม่ได้อยู่แล้วไม่ได้อยู่แล้วนะฮะเป็นข้อห้าม
เด็กที่ถูกละเมิดมันแค่ใส่แว่นตากับอันนี้จริงมันรู้นะ

ใช่ไหมก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งก็จะอาจจะไม่เห็นด้วย
เพราะคนกลุ่มหนึ่งเขาจะมองว่าทำไมก็มันทำผิด
ก็เอาให้มันเห็น ก็ยังไม่ได้ตัดสิน

อาจจะถูกใส่ลายอะไรอย่างนี้เปล่า

แต่นี่เขาเป็นกฎหมายไปแล้วห้ามแล้วแหละเป็นกฎมาแล้วออกกฎมาแล้ว
ก็เห็นด้วยนะเราเห็นด้วยนะ ก็เป็นสิ่งที่ดี
สาวกทุเรียนฟังค่ะชอบกินทุเรียนไหม
ไม่กินชอบชอบแต่ไม่กินด้วยข้าวข้าวล้วน

กินมากเกินไปอาจจะสร้างผลไม่ดีนะฮะ
ซึ่งเป็นผลที่ร้ายแรงต่อชีวิตได้เลยทีเดียว
เพราะว่าไม่เหมาะมากสำหรับผู้ป่วยเป็นโรคไต

พวกโลกพวกนี้นะมันจับมือกันมาพร้อมกัน

ซึ่งเป็นนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสิงห์บุรี
เปิดเผยว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ทุเรียนซึ่ง

บอกพี่ม้าพาผู้ชายไปเดินนู่นนี่นั่น

ขยี้เบรกสามแล้วกัน ไม่ต้องมายุ่ง

ทำไมเป็นคนอย่างนี้ฮะ ก็มดดำ
เป็นคนอย่างนี้ ก็มดดำมันพูดก็เลยมดดำมันพูด มดดำมันพูด
ที่ทุเรียนนะฮะซึ่งเป็นราชาของผลไม้ออกสู่ตลาดเยอะมาก

ขณะที่กลุ่มผู้ป่วยเป็นโรคไต

ในเรื่องของการรับประทานทุเรียนเป็นพิเศษเลยทีเดียวค่ะ
หากกินมากเกินไปอาจจะทำให้เสี่ยงอาการซุดลง

ซึ่งเนื่องจากผู้ป่วยโรคเบาหวาน

ต้องควบคุมระดับน้ำตาลแล้วก็ไขมันในเลือด
ซึ่งควรรับประทานแต่พองาม

เม็ดเดียวสิ แต่แต่ถ้านุ่มเขาฉีกมาหลายภูเราจะทำไง

งด้วยสำหรับผู้ที่เป็นโรคไตนะฮะที่สามารถจะไม่ไม่สามารถที่จะขับ
เตสเซียมได้เองนะเวลามันมีส่วนเกินมากมากเนี่ย
มันก็จะไม่ปกติถูกไหมจึงคุณหลีกเลี่ยงถูกต้อง
ดังนั้นจึงส่งผลให้เกิดภาวะหัวใจเต้นแรง คุณหนิงปณิตาส่งมา
พี่หนุ่มหนูก็อยากรู้คุณ แม่ มีจริงๆไหม มีเขาไม่ได้ เห็นมดดำไม่ได้เห็นคนเดียวเห็นหลายคน แล้วก็ไปเขาไป พูดกัน นี่เรื่องจริง พี่ม้า นี่เรื่องจริง อะโอเคอะอ่านไป อ่านไป ว่าคุณแม่ มีจริงๆใช่ปะ โอ้ย เดี๋ยวโทษนะพี่ ม้าผมผมฟูโทษ โทษโทษ อ่านข่าวโย นายแพทย์มนเทียนเนี่ยบอกว่านะคะทุเรียนหนึ่งเม็ดเนี่ยนะคะจะมีพลังงานสูงถึงหนึ่งร้อยสามสิบกิโลแคลอรี่ค่ะประชา
ชนเนี่ยควรจะรับประทานเนี่ยไม่เกินสองเม็ดต่อวัน ไอ้หนุ่มนี่มัน

จริง

บอกว่าคุณม้าเนี่ยพลูสวยมาก
ภูไม่มีรอลิง ไม่เป็นพระ

เพราะว่าเนี่ยมันยิ่งร้อนในหนักขึ้นไปกว่าเดิม
นี่แต่มีคนกินเหล้าแล้วกินกินในเนี้ย เข้าไปเนี่ย โอ้ตาย สิ
ตายสิโอ้มันร้อนตายสิไม่ได้
เสร็จเขาก็เนี่ยดื่มเหล้าเสร็จแล้วก็เอาทุเรียนมากิน
แล้วก็หลับตอนคืนแล้วหลับไม่ตื่นอีกเลย

เอามาดูคนรวยคนรวยของโลก

สารฟอปเขาปาเขาเผยออกมาแล้วนะฮะ
คนแรกคือคุณชอนดิดดี้เนี่ย
ชอนดิดดี้เป็นเพลงแรปไม่รู้จัก

ใช่อ้าวแรปเขาต้องอย่างนี้ขึ้นมาครองบันลังนะฮะเดิมเนี่ย
ปีที่แล้วเขาอันดับยี่สิบสองนะปีนี้อันดับหนึ่ง
มีรายได้ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์ หรือว่า สี่พันสี่ร้อย ล้านบาท
ตายแล้วเอาคิดเป็นเอามากอง

ยังยังอันดับสองบียอนเซ่มีร้อยห้าล้านดอลลาร์หรือว่า สามพันห้าร้อยหกสิบแปด ล้านบาท
เขาไม่ได้บอกจำนวนไม่ได้บอกจำนวนเงินแต่ว่าเขามีงานของเขาเนี่ยมียอดสูงสุดของปีที่แล้ว
นี่คนนี้ทีนี้เขาเล็มหนวดแบบเก๋มาก

จากอันดับหนึ่งไปอยู่อันดับ สี่สิบเก้า เพราะว่าปีนี้นางไม่ออกทัวร์ เออก็เลย อ๋อ
ก็เลยหายไปเยอะแต่ขนาดที่ว่าลดลงนะคะก็มีรายได้ สี่สิบสี่ ล้านดอลลาร์
ทีมงาน ไปทำงานน่ะ
แต่พี่ม้าดูแบบว่าอึกอักนะอันนี้หนูพูดตามเนื้อผ้า

พี่ต้องแบบว่าเวลาปกติพี่ต้องแบบว่าฟาดหน้าแหกไปแล้ว

ใช่ อันนี้มีพิรุธมาก
ช่วงหน้านาง ไม่มี ไม่

มีเรื่องอื่นบ้างเจมส์จินี่น่าสนใจ

คุณจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะฮะคุณต้องให้คุณต้องให้เกียรติ
มานี่เลยมาดูเรื่องเจมส์จิกันดีกว่า
ซึ่งก็เพิ่งต่อสัญญาวิกสามไปอีกห้าปีเลยทีเดียวนะคะ
แล้วก็ล่าสุดนี่เจมส์จินี่เขาเจมส์จินี่คือจิรายุ
ยังคอนเฟิร์มว่าผู้จัดการส่วนตัวของเขาก็คือบิ๊ก
บิ๊กชาญฉลาดนี่แหละซึ่งก็เหมือนเดิม
หลังที่มีกระแสมาว่าครอบครัวของปิ๊กเนี่ยครอบครัวบ่นว่าปิ๊กเนี่ยชอบหางานให้เจมส์แบบว่า
หนักมากเกินไปจนไม่มีเวลาพักผ่อน

ต้องบอกอย่างนี้ได้เลยไปเจอเจมส์ก็เลยถามบอกว่า

เจมส์เขาบอกอย่างนี้บอกไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ
เพราะว่าถ้ายุ่งก็มีแค่ละครเท่านั้น
ที่ยุ่งก็คือสองเรื่องก็เท่ากับเจ็ดวันเลย
เพราะตอนนี้ไทยทำ ปดิวรัดาแล้วก็ล่าสุดคืออะไรนะ
อืม อะไร ก็ดิวลดาล่าสุดปะ
อีกอันหนึ่ง ที่เป็นแต่งตัวเป็นเหมือนแบบ

ไม่มีล่าสุดก็ถ่ายทำอยู่ ยังไม่ออก ยังยังไม่ออก

นี่เป็นต้นเวลาพักก็มีตอนกลางคืนนะครับ

รักเคยทายว่าพี่ม้าจะมีความรักจำได้ค่ะ
ทายทุกคนรถเมย์ก็ทายว่ามี
ก็มีเขามีแล้วเขาบอกเลย แม่นนะ พี่ม้าก็ต้องมี แม่นนะ ก็ใช่ไงก็แม่นไง เชื่ออะไรกับหมอลักษณ์ ไม่เชื่อขึ้นมาใช่ หมอลักษณ์นี่ผัวฉันเลยนะ
หัวฉันนะอย่างนี้อย่างนั้นเราก็เลยถามแบบว่าดูทุ่มเทกับงานไหมจนไม่มีเวลาเรื่องหัวใจเหรอ
บอกว่าความรักจริงก็โหยหา ใช่เพราะว่าแหมคนเด็กวัยนี้ใช่ไหมล่ะ โอ้ใช้คำนี้เลย
เป็นวัยกำดัด ใช่เหมือนแกที่เคยเป็น หล่อจริง
ถามว่ามีคนคุยบ้างไหมอะไรอย่างนี้
ผมก็บอกว่าก็ไม่ค่อยมีหรอกครับ

แล้วก็สเปคส่วนตัวก็ไม่ค่อยได้มีสเปคอะไร
ส่วนใหญ่นี่นะฮะก็ไปเจอเพื่อนแล้วก็เพื่อนรุ่นพี่นักแสดงอะ
ก็รู้สึกว่าคนนี้ก็น่ารักจังอะไรอย่างนี้เป็น
ตนสุดท้ายมันก็ไม่ได้ไปจีบหรอกครับแล้วก็

มาช่วงใช่ไหมใครจะตอบ หมายถึงพี่ใช่ไหมมีแฟนมันจะเปิดตัว
พูดเรื่องเจมส์จิอยู่ไอ้หนุ่ม
ถ้ามาช่วงนี้ก็คงไม่ได้ปิดแล้วครับ

หอมให้ป้าแบบว่าชื่นใจ มีก็แอบแอบไว้ไม่ต้อง
เป็นเรื่องของครูอ้อยเข็มทิศชีวิตนะฮะ

คือคุณเอ๋มณีรัฐเนี่ยได้มีการออกมานะฮะ
ฉะครูอ้อยเข็มทิศชีวิตนะครับบอกว่า
ไม่ได้ไปร่วมคลาสนี้มาสามปีแล้ว
บอกเลิกเอาภาพของเขาไปโปรโมทสักที
กำลังเป็นประเด็นดราม่าไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ
โค้ชชีวิตที่ทำเงินมหาศาลนะครับ

แต่ผู้ที่เข้าร่วมงานนั้นอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ

ที่มีการจัดสัมมนาปรึกษาปัญหาชีวิตอยู่เป็นระยะนะครับ

ก็ได้มีการโปรโมทผลงานของตัวเองนะครับ

เข้ามาร่วมคอร์สจำนวนมากนะครับ
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือคุณเอ๋มณีรัฐนะครับ

บอกว่าไม่ได้ไปร่วมคอร์สเข็มทิศชีวิตมาสามปีแล้ว
เนื่องจากแนวทางไม่ตรงกัน
และตนไม่ต้องการตอบคำถามในสิ่งที่ผ่านมานานแล้ว
แต่ถ้าว่ากลับมีการใช้ภาพของตนในการโปรโมทจนถึงปัจจุบัน

เนี่ยนะครับเอาภาพของตนเองนั้นออกจากคลิปและสื่ออื่น
ซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการตอบรับกลับมา
วรรักษ์แทงมาก

ภาพแต่ละอันนั้นได้มีการเซ็นขออนุญาตกันแล้ว
และภาพก็เป็นลิขสิทธิ์ของทีมงาน
อีกทั้งภาพนั้นยังเป็นภาพผ่านไม่ใช่ภาพเต็ม
อีกอย่างทางทีมงานไม่สามารถลบคลิปฟรี

และขอให้เอ๋พิจารณาถึงความเป็นจริงด้วย

ล่าสุดทางครูอ้อยเองก็ส่งหนังสือตอบโต้
ว่าเอ๋ยินยอมให้เผยแพร่

ทางบริษัทเข็มทิศชีวิตขอชี้แจงนะครับว่า
คลิปเรียนฟรีทางไกลสู่ประชาชนทั่วไปนั้นนะครับ

ในช่วง หก ปีที่ผ่านมาอย่างต่อเนื่องทั้งข้อ
แล้วก็นู่นนี่นั่นโดยเผยแพร่ไป

ลักษณะการใช้ไฟเหมือนเขาใช้ภาพส่วนใหญ่
ลิขสิทธิ์นี้ทางน้องได้เซ็นยินยอมให้ทางเราใช้ภาพ

อันนี้คือการปฏิบัติธรรมใช่ไหมคือหรือว่า
เป็นการดึงจิตใต้สำนึกของเราออกมา
ซึ่งแบบเราเคยจะมีปัญหาตอนเด็กแล้วเขาก็จะเหมือนกับ
ไปดึงจิตใต้สำนึกนั้นออกมาแล้วก็แก้ไข
เคยโกรธใครใครเคยโกรธเรา
แต่ว่าก็จะมีบางช่วงก็ไปปฏิบัติธรรมกันด้วยที่เห็นภาพไง

แต่นี่รู้สึกเป็นการแบบดึงภาวะจิตใต้สำนึกออกมา
แต่ถ้าเป็นเรื่องของการปฏิบัติธรรมเนี่ย
เราจะไม่มีสัญญาใดทั้งสิ้นเข้าใจไหม
เดี๋ยวต้องมาดูต่อไปว่าเรื่องนี้จบลงยังไงนะฮะน้องเอ๋จะเป็นยังไง
ว่าจะเอายังไงต่อไปนะครับ คืออะไรฮะ ผมไม่รู้เรื่องนะฮะ เป็นเรื่องของศาสตร์ตัวเลข แต่พรุ่งนี้จะมีข่าวแปลก ไม่บอก มึงนี่นะ

กับแฟนใหม่คนล่าสุด